สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พามาไกลนิดนึงนะคะ
เราอยู่ที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครที่นี่เนี่ยที่มาเพราะว่าได้ข่าวมาว่าเขามีห่อหมกร้านหนึ่งที่ขายริมทางแต่ขายได้วันหนึ่งเนี่ยเป็นพันกระทงเลย
ที่สำคัญขายดีจนซื้อบ้านซื้อรถ
ส่งลูกเรียนจบปริญญาถึงสี่คนไปแล้วจ้า

เพราะฉะนั้นตามใบตองเข้าไปพูดคุยกับเขาด้านในเลยค่ะ
แหมน้องใบตองมาไกลขนาดนี้
ก็ต้องขอบอกว่าของเขาดีจริงครับคุณผู้ชม
กับร้านอู๊ดห่อหมกปลาช่อน
ที่ขายมาแล้วร่วมสามสิบปีทำสดใหม่แบบวันต่อวัน
ด้วยจุดเด่นที่เครื่องแกงทำเอง
แถมเนื้อปลาเนี่ยเน้นเลยล่ะครับ
ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจจนตอนนี้เปิดแล้วถึงสี่สาขา
ขายดีขนาดนี้เขาทำได้ยังไง
ตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะพ่ออู๊ดนะคะ ครับ
มีห่อหมกอะไรบ้างคะ อันนี้มีผักกะหล่ำใบยอหัวละพา
เนื้อปลานี่มีกี่แบบจ๊ะ มีเนื้อปลา มีหัวปลา
และอันนี้ก็จะเป็นพุงปลานะฮะ
แต่งหน้าแต่งตานะฮะอันนี้สวยงาม
เด็ดของห่อหมกพ่ออู๊ดอยู่ที่อะไร
พริกแกงเราทำเองนะฮะ ค่ะ ปลาสดนะครับ
แล้วพ่อเอาสูตรการทำมาจากไหน อ่า ปรุงแต่งมาเรื่อยฮะ
ลองผิดลองถูกมากครับผม แล้วทำไมเราต้องเป็นห่อหมกปลาช่อนอะพ่อ
เราใช้ปลาช่อนคือว่าเขาถูกกับห่อหมกมากครับ
พอเข้าเครื่องปรุงเครื่องแกงกะทิแล้วเขาจะหอม พ่อทำเองหมดทุกขั้นตอน
จนถึงทุกวันนี้พ่อก็ยังทำเองเหรอ ทำนะฮะอุ๊ดยังอยู่นะครับ
มาถึงร้านทั้งทีขอไปทำข้างในหน่อยได้ไหม
พ่อขอไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับหน่อยนะ จ้า ได้ครับ ได้ครับผม
เอาล่ะครับคุณผู้ชมได้เวลาล้วงเคล็ดลับห่อหมกปลาช่อน
ของดีบ้านแพลวใครอยากเป็นเศรษฐีป้ายแดงจับตาดูกันเอาไว้เลย
เพราะพ่ออู๊ดจะมาเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับให้ดูกันทุกขั้นตอน
มาดูขั้นตอนการทำกันค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ
ต้องอยู่กับแม่ตูนด้วยสวัสดีนะคะ
ขั้นแรกเราต้องเริ่มจากอะไรคะ ค่ะ ตัดหัวปลา
แล้วก็เดี๋ยวเราจะแลกคีบ คือต้องบอกว่าห่อหมกที่เนี่ย
เขามีการแบบแล่ก้างออกจากปลาอย่างดีนะคะ นี่ อ่า ใช่ค่ะ กะไม่เอ่ย
ทำไมเราต้องใช้ปลาที่เป็นปลาช่อนตัวใหญ่ๆทำไมเราไม่ใช้ตัวเล็ก
ปลาตัวใหญ่จะได้เนื้อที่ดีนะฮะแล้วก็พุงก็จะใหญ่
หัวปลาก็จะใหญ่ ครับผม ค่ะ แล้ววันหนึ่งใช้ปลาช่อนเยอะแค่ไหน
กี่กิโลอย่างเงี้ย วันหนึ่งสามสิบสี่สิบโลฮะ เยอะมากเหมือนกันเนาะ
ล้างเยอะมันก็จืดใช่ไหมพ่ออ๋อค่ะ
เราไม่ใช้เกลือฮะเกลือมันจะทำให้เราลื่นทำงานไม่ได้

เทคนิคในการแร่เราต้องหนาต้องบางขนาดไหน

โห ชิ้นหนึ่งประมาณยี่สิบห้ากรัมคือหนูยังกะไม่ถูกเลยว่ายี่สิบห้ากรัมคือหนักขนาดไหน
ต้องมือคุณพ่อเองนะครับ
อีกด้านหนึ่งก็จะเตรียมทำน้ำแกงห่อหมกโดยที่วัตถุดิบสำคัญก็คือเครื่องแกง
ที่แม่ตูนเนี่ยบอกว่าทำเองเท่านั้นซึ่งส่วนผสมก็จะประกอบไปด้วย
ผ่าตะไคร้ผิวมะกรูดพริกยอดสนแห้งที่ช่วยเพิ่มความเผ็ด
และพริกชี้ฟ้าแห้งที่ช่วยเพิ่มสีสันนำทั้งหมดมาใส่เครื่องบดหยาบสองรอบ
แล้วเอาเข้าเครื่องโม่หินอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ได้เนื้อพริกแกงที่เนียนละเอียดนั่นเองล่ะครับ
หลังจากที่เราได้พริกแกงมาแล้วแบบนี้นะคะแม่เราก็จะเอาลงเพื่อผสมนั่นเอง ใช่
และนี่คืออะไรคะแม่ ปลานวลจันทร์เป็นปลาบดที่จะไปตีกับน้ำพริกแกงเพื่อเป็นน้ำแกงห่อหมกค่ะ โอเค
อ่าเริ่มเลยแม่จ๋า อันนี้มันสำเร็จรูปแล้วค่ะ เพราะว่าเขาบดมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่แบบว่าประหยัดเวลา
เดี๋ยวเรา ใส่ เกลือนะคะ อันนี้จะเป็นรากผักชีบดนะ คะเราก็ใส่ลง ไปใส่หัวกะทิลง ไปนิด นึง ใช่ ค่ะ อันนี้ คือ โอเค อ๋ อ อันนี้เรียกหัว กะทิใช่ไหม คะ
ทำไมเราต้องเอาปลาใส่ลงไปผสมกับเครื่องแกงเลยคะแม่ เอ่อเพื่อที่จะให้น้ำห่อหมกมีรสชาติที่อร่อยแล้วก็อยู่ตัว
หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำกะทิที่แม่ตูนบอกว่าจะทำการคันเองแบบวันต่อวันผสมรวมกันอยู่ประมาณยี่สิบนาที
แล้วก็เอาหัวปลากับเนื้อปลาใส่ลงไปผสมในน้ำแกงด้วยเพื่อให้น้ำแกงเข้าเนื้อปลานั่นเองล่ะครับ
จากนั้นจึงนำมาเทแยกเนื้อกับหัวบนกระบะอีกทีนั่นเองครับ อันนี้คือใบยอใช่ไหมคะ
ใบยอนี้เราต้องทำยังไงก่อนไหมพ่อ เราไม่ต้องต้มต้องอะไรก่อน ขยำลงน้ำเลย
ลวกก่อนนะครับ ครับเลือกกรีดก้านออกแล้วก็เอามาหั่น ลวกก่อน
เวลาใส่กระทงคือทำยังไงพ่อ นี่นะครับ อันนี้เราจะทำหัวปลานะฮะ
มีแต่หัวเยอะมาก ครับผม นี่คือหัว พ่ออย่างหัวปลานี่นี่คือกี่บาทคะกระทงเนี้ย
หัวปลาก็ห้าสิบครับผม อ๋อคือใส่ล้นขนาดนี้แล้วเวลานึ่งมัน ครับ
พอเย็นแล้วเขาจะซุดตัวลงมานะฮะ หน่อย นึงครับ อ๋อเขาจะแบบยุบนิดนึง
เอาห่อหมกใส่กระทงเรียบร้อยก็จะทำการนึ่งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ห่อหมกก็จะสุกได้ที่หลังจากนั้นก็จะนำมาแต่งหน้า
โรยกะทิแล้ววางพริกแห้งแต่ที่ต้องใช้พริกแห้งเนี่ยครับ
ก็เพื่อเป็นการถนอมอาหารไม่ให้ห่อหมกเสียง่ายนั่นเองล่ะครับ
เรียกว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ย ก็ต้องใช้ความพิถีพิถันมากจริงๆเลยนะครับกว่าจะได้ห่อหมกสักกระทงหนึ่งที่สีสันเนี่ยสวยงาม
ทานแบบนี้แต่ตอนนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญที่น้องใบตองตั้งตารอนั่นก็คือการชิมนั่นเองล่ะครับ เอาเริ่มจากแบบใบยอนะ แต่งหน้าด้วยผักชีกับ พริกแห้งนะคะที่นี่จะใช้พริกแห้ง
เนื้อห่อหมกเขาเนียนนุ่มแล้วก็มันมันกะทิแล้วก็มีความแบบ
เผ็ดเค็มมันมันหอมแต่ไม่มีกลิ่นคาวเลย
เดี๋ยวลองมาเป็นใบโหระพาดู
ตัวพริกแกงก็รสชาติเหมือนกันอยู่แล้วแหละแต่เนื้อปลาเขาอะ
ไม่บาง ไม่ไม่ป่นจนเกินไปกัดแล้วได้สัมผัสของความเป็นเนื้อปลาช่อน
ใครที่ชอบทานแบบห่อหมกที่เป็นมีกลิ่นใบโหระพาแนะนำว่าอันนี้
หอมมากันที่ห่อใหญ่แบบนี้ซึ่งมีทั้งหัวแล้วก็พุงนะคะ
หัวมีทั้งคางทั้งแก้มมาเป็นแบบเป็นเนี่ยเป็นพวง
ยืนยันนั่งยันนอนยันเลยว่าไม่มีกลิ่นคาวเลยจริง
มาดูไฮไลท์คือพุงปลา ดูคำนี้ทุก

มันอะ อร่อยใครชอบกินแบบพุงปลาทอดมันๆอะ
ถ้าเกิดเด็กอาจจะชอบทานที่เป็นแบบกะลำปลี

ผักที่มีกลิ่นนะคะก็แนะนำให้ทานอันนี้ ห่อหมกกะหล่ำปลี ไป
หล่ำปีเนี่ยลวกแล้วแต่ไม่เละนะคะแล้วแบบนุ่มนุ่มทานง่ายง่าย
รสชาติอ่อนบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างนะคะ
ใครที่อยากทานโทรมาสั่งกันก่อนล่วงหน้านะจ๊ะ
ได้ชิมจนรู้ซึ้งถึงรสชาติห่อหมกกันไปแล้วนะน้องใบตอง
ก็มาสู่รสชาติชีวิตของพ่ออู๊ดกันบ้างเพราะแทบไม่น่าเชื่อเลยครับว่า
ก่อนที่จะมาเป็นอู๊ดห่อหมกปลาช่อนที่ขายดีขนาดนี้เนี่ยพ่ออู๊ด
ก็เคยทำมาหลายอาชีพตั้งแต่รับจ้างทำสวนขายข้าวหลาม
ไปจนถึงช่างซ่อมวิทยุสารพัดสารเพจนสุดท้าย
ก็มาลงตัวที่การขายห่อหมกลองผิดลองถูกคิดค้นสูตรขึ้นมาด้วยตัวเอง
ซึ่งขณะที่กำลังจะไปได้ดีก็ต้องมาสะดุดเพราะปัญหาทางด้านครอบครัว
ทราบมาว่าคุณพ่อเนี่ยก็เคยผ่านการมีครอบครัวมาหลายครั้งด้วยหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
พอมีเงินมีทองเข้าคนเราเนี่ยเขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงมั้งอ่าเราก็ทำงานนะฮะ
ก็ข้าวของอะไรเวลามีเรื่องทะเลาะกันเขายึดไปหมดเลย
แม้กระทั่งร้านเป็นเพลิงเนี่ยเอาคืนไปหมดเลย ของที่ทำเครื่องไม้เครื่องมือ
อาชีพเราที่เคยทำก็หายไปรายได้ก็ไม่มีแล้วพ่อไปทำอะไรหลังจากนั้นนะคะ
ผมก็ยังมีวิชาคือว่าช่างเชื่อมตามตึกตามอะไรไปเป็นลูกน้องเขา
เก็บตังค์มาประมาณอยู่สองสามปีครับมาหาอุปกรณ์ก็เลยอยากจะมาลองทำอีกครั้งหนึ่ง
ว่าลูกค้านี่จะให้การสนับสนุนไหมครับ ดีเลยครับ อ่า ปรากฏว่า ขายดีเลย
ไม่น่าเชื่อเลยฮะ แต่เส้นทางการขายห่อหมกของพ่ออู๊ดก็ยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร
เพราะครั้งหนึ่งก็เคยลำบากถึงขั้นที่ขาหักก็ยังต้องออกไปขายห่อหมก
เพื่อหาเงินรักษาตัวเองกันเลยทีเดียว แล้วต้องบอกว่าชีวิตพ่อเนี่ยนะ
ขายของตอน นั้น ก็ช่วงที่กลับบ้านตอนเย็นนะฮะรถข้างหน้าเขาเบรกกระทันหัน
เขาเลี้ยวนะฮะผมก็ตกใจรถล้มรังนะฮะรังของผมมันมาทับขาผมเอง

คุณหมอเห็นแผลแล้วก็บอกเลยว่า

ต้องทำการผ่าตัดด่วน

หมอก็บอกว่าค่อยเราต้องเดินให้ได้

แต่ก็ผ่านมาได้ในเรื่องนั้น
จนเริ่มแบบว่าเก็บเงินเก็บทองได้อีก

แต่อุบัติเหตุเยอะมาก

อะไรที่ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุบ่อย

ก็ใช้ไปใช้ไปมันก็มีเรื่องอีกอะ
จะประสบอุบัติเหตุอยู่เรื่อย

มาตรวจสอบรถดู

ว่าสีนี่มันทำไมมันแปลก

คือทำผ่านการทำสีใหม่อะพ่อ

และพยายามปรับสูตรอยู่ตลอดเวลา

เลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดี

ที่มาแบ่งเบาภาระของพ่ออู๊ดก็คือ

ภรรยาของพ่ออู๊ดนั่นเองล่ะครับ
แต่ด้วยความเจ้าชู้ของพ่ออู๊ด
ก็เลยเกือบทำให้บ้านแตกมาแล้วล่ะครับ
ขออนุญาต นะคะวันนั้นกลับบ้านเร็วธรรมดาจะ

นั้นห่อหมกหมดเร็วก็เลยได้กลับบ้านเร็ว เด็กเขาก็มาบอก อืมเท่านั้น
แหละปลาที่มีมาเนี่ยกระจายหมดเลยทั้งบ้านเรียบร้อยวันนั้นไม่ต้องกินกันเลย

ก็เสียใจเหมือนกันนะแบบว่าเออเมื่อยามที่เรายากลำบากมาแบบ
กว่าจะกว่าจะมีบ้านกว่าจะมีรถขายของก็ลำบาก
ตรงไหนที่มีถนนข้างทางเราก็ไปนั่งขายนะ
ทนทุกอย่างโอ้โหแม้กระทั่งหน้าตายังไม่เคยแต่งเลยนะ
เสียดายซื้อเครื่องสำอางมันแพงแล้วเราก็คิดว่าไม่แต่งไม่ทำดีกว่า
ประหยัดเงินผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีความดีเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย

แล้วจุดไหนที่แม่แบบตัดใจให้อภัยเขา
อยู่กันมานานไงแล้วเขาก็แบบว่าไม่ได้ค่อย เป็น บ่อยหรอกอะไรอย่างเงี้ยความผูกพันนะฮะ มีลูกด้วยกัน
เราก็คิดถึงว่าคนเราคงอาจจะแบบ ทำผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ควรให้อภัยกันได้
แต่พ่อเขาเก่งนะที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่าเขารักลูกอะ
ตรงเนี้ยที่แบบชอบเขาแล้วก็อยู่กับเขาแบบ ได้จนถึงทุกวันนี้เพราะว่าเขารักลูกรักครอบครัว
รักพ่อนะ
ทุกวันนี้เขาก็ถามว่าผมมันรักเขาเปล่าผมยังไม่ได้บอกเลย

นี่แหละค่ะเป็นแบบความรักความผูกพันเนาะเราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก่อร่างสร้างตัวจนมีทุกวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้เห็นแบบความพยายามความอดทนรวมไปถึงความขยันเนาะของทั้งแม่ตูนแล้วก็พ่ออู๊ดด้วยที่แบบรวมฝ่าฟันกันมาจนสุดท้ายแบบมีร้านใหญ่โตชื่อเสียงโด่งดังนะคะ
ขอบคุณแม่ตูนกับพ่ออู๊ดนะขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ